มาดูภารกิจตามล่าหาพยานคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านกันหน่อย

ลงพื้นที่ไปเลยที่ตลาดนัดเรสซิตี้จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ

ส่วนใหญ่ก็เชื่อมั่นในคำให้การของแม่ค้าสลากนะคะ
ที่ยืนยันว่าขายให้ครูปรีชาจริง
แต่ว่ายังไม่พบคนที่เป็นพยานว่าเห็นขายเห็นลุงจรูนเนี่ยนะคะ

เป็นวันที่ตลาดนัดเรสซิตี้อำเภอเมืองกาญจนบุรี
มีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของเยอะเลย
รวมถึงแผงขายลอตเตอรี่ด้วยก็มีมาปกติเนี่ยนะคะครับ
ผู้สื่อข่าวก็สอบถามบรรดาแม่ค้าหลายคน
ว่ามีใครเห็นร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลก้มเก็บสลากหรือเปล่า
ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เห็น
แต่มีคนพูดต่อกันมาว่ามีคนเขาเห็นจริง

พ่อค้าแม่ค้าหลายคนบอกโอ๊ยจะจำได้ยังไงนะ
โอ้โหซื้อกันไปตั้งแต่งวดเท่าไหร่แล้วเดือนพฤศจิกายน

ก็ถามว่าตอนนี้เชื่อใครว่าใครเป็นเจ้าของสลากตัวจริง
ระหว่างครูปรีชาไคร่ครวนกับร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล
บางส่วนก็ไม่ขอออกความเห็นแล้วกัน
แต่หลายคนคิดว่าเป็นของครูปรีชา
เพราะเชื่อว่าแม่ค้าสลากที่เป็นพยานไม่โกหก
อะฟังเสียงยืนยันแม่ค้ากันนะคะ เขาก็ว่าเป็นของของครัวค่ะเพราะว่าก็ได้ข่าวว่า
เขาบอกว่ามีคนบอกว่าทำลอตเตอรี่หล่นอะไรเงี้ยแต่เราเองก็ไม่ได้ยินหรอกเรามาได้ทีก็ตอนที่ว่าเขาออกสื่อแล้ว เขาออกสื่อแล้วว่าถึงได้รู้ว่าอ๋อเขามีเรื่องนี้กันอยู่ขนาดเราขายของเราไม่รู้เพราะเราขายของอย่างเดียว เราไม่ได้สนใจดู มั่นใจในแม่ค้าค่ะ แม่ค้าขายลอตเตอรี่ ค่ะ เพราะเพราะว่าเขาขายมานานแล้วเพราะเรามาเรามานี่ก็เราก็เจอเขาแล้วอะ

จากนี้ค่ะคนที่เก็บค่าเช่าแผง
และจัดระเบียบแผงค้าในตลาดนัดเรซิตี้
ก็ยืนยันว่าตลาดนี้มีแต่แม่ค้าสลากขาประจำค่ะ
ที่จ่ายค่าเช่าตลอด สิบถึงสิบเอ็ด ร้าน
ทุกคนนั้นตรวจสอบได้เป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรี
ไม่มีแม่ค้าหาบเร่แผงลอยขาจรนะคะ สิบเอ็ดแผงอะ ข้างในด้วยอะ ข้างเคียงอ่าเจ็ดแผงประมาณนั้นแหละ มันไม่จ่ายเพราะนี่มาขายถึงก็เก็บแต่นั่ง ทุกคนจ่ายค่าเช่า
ที่ประจำไม่ใช่จร แล้วแม่ค้าที่เป็นแม่ค้าขายจรหาบหาบเล่แผงลอยอย่างนี้มีมีไหม ไม่มีไม่มี ไม่มีครับมีก็ไม่ขายเพราะว่ามันเป็นเกะกะทางเท้าคน ซื้อของอะใช่ไหมถ้ามีลอตเตอรี่ไปไปขวางทาง เออก็จะเกะกะสะดุดทางลูกค้าก็สะดุด

แล้วก็มาตรการว่าไม่ไม่ขายเล่ไม่ขาย เดินรอบตลาดนัด
หรือแผงแผงจรไม่ให้เข้าถ้าเข้าต้องมาแจ้งก่อน

เพราะฉะนั้นในบรรดาแม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่มาที่
จะเป็นคนกาญจนบุรีทั้งหมด
โดยมากที่นั่งกันเป็นคนพื้นที่ทั้งหมด
เป็นคำยืนยันจากคนที่เก็บค่าเช่าแผงว่า
ไม่มีแม่ค้าเร่แน่นอนนะคะ

ได้ไปให้ปากคำกับตำรวจในเรื่องนี้แล้ว
ว่าคนที่บอกว่าเห็นร้อยตำรวจโทจรูลเก็บสลากได้

แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นใครนี่แหละค่ะ
ทีมใครบ้างฮะคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมส่งไลน์มาแล้ว
ทีมลุงจรูนทีมครูปีชา
เขานั่นคือใครเขาว่ากันมา
คนก็โหวตกันปรากฏว่าคะแนนที่คนเชื่อ
คือเชื่อทีมลุงจรูนมากกว่านะคะ
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องรอดูคุณผู้ชมท้าสาบานใช่ไหม
โมงพรุ่งนี้วันอาทิตย์แล้วนะคะที่สารหลักเมือง
ที่บอกว่าทางหมวดจรูนจะไปท้าสาบาน
แล้วก็บอกว่าอยากให้ครูปีชาพ่อค้าแม่ค้าที่ขายหวยมาสาบานด้วย
หลักเมืองกาญจนบุรีครูปรีชาบอกแล้ว
ครูไม่ไปนะฮะไปเจอกันที่ศาลยุติธรรมแทนนะครับ
ก็ต้องติดตามคดีต่อไป

พอพูดถึงเรื่องหวย๓๐ล้านอารมณ์ขึ้น
เมื่อไหร่จะจบอยากจะรู้ความจริงนะครับ
แม้ว่ากระบวนการสอบสวนจะเสร็จสิ้นไปแล้วก็ตามนะครับ